ดูความคืบหน้ากรณีที่ชาวบ้านไปพบศพผู้ชายอายุสักประมาณ สี่สิบสอง ปี
ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมโดนปืนยิงแล้วก็โดนคว้านท้อง
หลังจากนั้นคนร้ายก็นำศพไปฝังดินนะคะ
ล่าสุดช่วงเช้าตำรวจในพื้นที่จังหวัดสุราชธานี
สามารถไปตามจับกลุ่มตัวสองคนร้ายได้แล้ว
แล้วก็เมื่อสักประมาณสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ไปสอบปากคำคนร้ายทั้งสองคนผู้ต้องหาทั้งสองคน
ถามว่าไปทำเขาทำไมมันเฮี่ยมเกินไปมันโหดเกินไป
ผู้ต้องหายอมรับนะคะว่าลงมือก่อเหตุจริงที่ทำไปเพราะว่าโกรธแค้น
เพราะถูกผู้ตายด่าทอตัดสินใจใช้ปืนลูกซองขนาดจุดเก้ามิลลิเมตร
จ่อยิงไปที่ศีรษะหลังจากนั้นก็คว้านท้องผ่าท้อง ค่ะ
แล้วนำศพไปฝังดินคุณดูสิโหดเยี่ยมไหม
ผู้ตายก็คือนายจรรย์หน้าแก้วหรือว่าบ่าวอายุสิบสองปี
เป็นชาวตำบลเชียนเขาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือผู้ตายเป็นคนงานรับจ้างทำสวน
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองกับปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
แล้วก็ถูกแทงซ้ำหลังจากนั้นคนร้ายก็นำศพไปฝังดิน
เพื่ออำพลางคดีบริเวณป่าบ้านคลองชุนหมู่ที่สิบสาม
ตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราชธานี
จนกระทั่งมีคนไปพบศพแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ปานตรวจสอบ
คือตอนที่ไปตรวจสอบแล้วก็เอาศพออกมา
กว่าจะได้ไปชนะสูตรใช้เวลาร่วมกว่าห้าชั่วโมง
เนื่องจากว่าลักษณะจุดเกิดเหตุที่ไปพบศพเนี่ย
เป็นป่าเขาธุรกันดาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
วันนี้ยี่สิบประมาณสี่วัน
ตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ก็ตำรวจทำงานเร็วนะคะ

พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูธร

ก็นำกำลังไปควบคุมตัวผู้ต้องหาแล้วก็เป็นคนร้ายทั้งสองคน
คนแรกคือนายพิเชษสังสินชัยหรือว่าโออายุสามสิบเจ็ดปี
คนร้ายคนที่สองก็คือนายสุรพงศ์สุขแก้วหรือว่าจิ้งจก
ชื่อเล่นชื่อจิ้งจกนะอายุสามสิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดชายา
ในข้อหาร่วมกันคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ลอบฝังซ่อนเร้นอำพลางศพหรือปิดบังเหตุแห่งการตาย
ทั้งสองคนยอมรับสารภาพนะคะว่าร่วมกันก่อเหตุจริง
หลังจากนั้นหลังจากที่สารภาพเสร็จสิ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็เลยนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน

ทีนี้หนึ่งในผู้ต้องหาก็คือนายพิเชษให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุทั้งหมด นั่งอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านนายมานิดชูสอนเป็นเจ้าของสวนที่มารับจ้างทำงาน
แล้วเกิดการทะเลาวิวาสกันก็คือทั้งสามคนเขาทะเลาะกัน

อ้างบอกว่านายจรรย์ผู้ตายไปด่าทอบุพการี
จึงเตะเตะตกลงจากเปรย์ อืม
เตะเนี่ยก็ยกมือไหว้ขอโทษด้วยนะ

พิเชษบอกว่าก็ยังด่าทอเขาอีกก็เลยเตะไปเป็นครั้งที่สอง
นายมานิดเข้ามาห้ามปราม
สุดท้ายเนี่ยก็แยกย้ายกันไปณตอนนั้น
แต่ระหว่างที่ผู้ตายเดินกลับบ้าน

อารมณ์ยังค้างอยู่ยังโมโหอยู่อะ
โดนด่าทอบุพการีตัดสินใจไปเลยค่ะ
หยิบปืนลูกซองยาวแล้วก็ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
บนบ้านเดินตามไปเลยเดินตามผู้ตายไป
ก่อนจะเรียกผู้ตายมาแล้วก็ใช้ปืนลูกซอง

พอผู้ตายล้มลงปุ๊บปรีเข้าไปเลย

ระหว่างนั้นนายสุรพงศ์ก็คือผู้ต้องหาอีกรายเดินมา
เดินมาพบ จึงให้ช่วยไปนำจอบจากขนำมา
และร่วมกันลากศพข้ามลำทาน
ก่อนที่จะไปขุดหลุมฝังศพค่ะ
แล้วก่อนที่จะขุดหลุมฝังศพนะ
น่ากลัวมากใช้มีดกรีดหน้าอก
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อเพื่อไม่ให้ศพเน่า
ส่วนอาวุธปืนได้มีการนำไปโยนทิ้งน้ำ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการค้นหา
เพื่อที่จะต้องนำอาวุธปืนมาใช้เป็นหลักฐาน
ในการพิจารณาประกอบสำนวนคดี
โดยหลังจากที่วันนี้ทำแผนเสร็จนะคะ
ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาสองคน
มาสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักวิภาวดี
หลังจากนั้นก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวต้องมีการฝักขังกันนะคะ